ชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ส่วนใหญ่ค่ะเวลาที่เราจะดูดวงชะตานะคะเราก็จะดูด้วยกันสี่เรื่องใหญ่ใหญ่ค่ะ
แก่เรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพกันใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ค่ะดวงชะตาของเรานะคะจะไม่ค่อยดีพร้อมกันหรอกค่ะ
บางทีเราอาจจะโชคดีในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงิน
แต่ว่าเรื่องของความรักกับเรื่องของสุขภาพอาจจะไม่ดีนะคะ
แต่ว่าในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่สามราศีด้วยกันนะคะที่แหกกฎทฤษฎีนี้ค่ะ
คือดวงชะตาจะดีรอบด้านนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ
ว่าราศีของท่านผู้ชมจะเป็นราศีดวงดีแบบคอมโบเซตหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาดีแบบคอมโบเซตนั่นก็คือชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะเรียกได้ว่าดวงการงานดีจัดหนักความสำเร็จจัดเต็มนะคะ
แม้ว่าชาวราศีมังกรอาจจะต้องเหนื่อยบ้างนะคะแต่ว่าความสำเร็จที่ได้มาก็คุ้มค่าอย่างมากเลยค่ะ
สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ
ถ้าช่วงที่ผ่านมามีปัญหามีอุปสรรคติดขัดในเรื่องของการเงินอุปสรรคปัญหานั้นก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะจะมีเกณฑ์มีรายได้ไหลมาเทมานะคะ
ส่วนในเรื่องของความรักนะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรคนไหนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย
เรียกได้ว่าคู่ของคุณไม่ใช่คู่ที่หวานนะคะแต่ก็เป็นคู่ที่มีความสัมพันธ์แข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกำแพงเมืองจีนเลยก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะจะมีความรักเข้ามาในอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอันนี้ลืมไปได้เลยค่ะเพราะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโรคภัยต่างๆเนี่ยนะคะจะไม่เข้ามากล้ำกลายในชีวิตคุณอย่างแน่นอนค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีดวงดีชนิดที่เอาสิบล้อมาฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วจ้า
ในเรื่องแรกนะคะก็คือในเรื่องของการงานค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎกำลังทำงานไหนอยู่หรือว่าจะเสนองานหรือว่าจะลงมือทำในโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ
เรียกได้ว่างานนั้นสิ่งนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดั่งใจหมายค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกได้ว่าพองานดีปุ๊บเงินก็ดีตามไปด้วยนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะชาวราศีกรกฎนะคะมีเกณฑ์รับทรัพย์นับกันจนนิ้วล็อกเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของความรักนะคะในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกับคนรักเล็กๆน้อยๆจุกจิกจิกจิกอาจจะทำให้รำคาญใจบ้างนะคะ
แต่ว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งนะคะ
ส่วนในเรื่องของความรักของคนโสดค่ะเรียกได้ว่าอยู่ดีอยู่เฉยนะคะ
โลกก็จะเหวี่ยงความรักดีคนดีโปรไฟล์ดีเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ
ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นโรคเป็นอะไรจุกจิกอะไรอย่างนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายก็จะคลี่คลายไปในไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ดวงดีฟอร์มดีไม่มีตกนั่นก็คือชาวราศีมีนนั่นเองค่ะในเรื่องของการงานเรียกได้ว่าดวงชะตาดีที่สุดแล้วนะคะความสุขความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้าก็จะมาเยือนในชีวิตของชาวราศีมีนในช่วงนี้แต่ว่าจะติดเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะคะตรงที่ว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะต้องทำทุกอย่างด้วย
ของคุณเองด้วยสองมือของคุณเองส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่รวยมากขึ้นค่ะเพราะว่าชาวราศีมีนนะคะมีแนวโน้มว่าจะได้เงินได้ทรัพย์สินแล้วก็จะมีผลประโยชน์เข้ามาในช่วงนี้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะถ้าสมมติว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วจะมีแนวโน้มที่จะครองคู่กันไปอีกนานเลยส่วนคนโสดนะคะจะมีโอกาสได้พบรักดีๆกับเขาบ้างแล้วนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายเข้ามาทำให้รำคาญใจแต่อย่างใดค่ะสำหรับราศีอื่นนะคะที่อยากจะดวงดีแบบ combo set กับเขาบ้างนะคะหมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอย่างแรกเลยค่ะการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการงานนะคะก็ให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินหรือว่าอยากจะให้ดวงการเงินดี
กว่านี้นะคะหมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะส่วนถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญด้วยของคู่ค่ะเช่นช้อนส้อมตะเกียบนะคะหรือว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกอาจจะเป็นการถวายปัจจัยเป็นจำนวนคู่ก็ได้ค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายหมอไก่ขอแนะนำให้คุณถวายเป็นสังฆทานยานะคะหรือว่าการไถ่ชีวิตสัตว์
กำลังจะถึงคาดก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอ ไก่ สวัสดี ค่ะขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะสามราศีนี้ก็ปังไปเลยสิจ้า